เรื่องของสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยแม้จะเป็นของเราก็ไปทำร้ายไปทารุณมันไม่ได้นะฮะ
มันมีกฎหมายเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้นนะครับ
ที่จังหวัดระยองมีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นบ้านฝั่งตรงข้าม
เขาเลี้ยงแมวนะแต่ว่าหลานของบ้านเนี้ยคือมันไม่ได้เลี้ยงอะฮะ
ทุบตีโยนจับทำหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินจนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะฮะ
นี่ฮะ ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อย โอ้ย แมวนะ ใช่ นี่นั่งอยู่หน้าบ้าน ลูกแมวด้วย ค่ะ
เห็นไหมฮะ หลานกับป้านะครับนี่โยนเข้าไปนู่นนะฮะ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยเอามาลงเอาไว้นะครับ
จะได้ยินเสียงร้องของลูกแมวด้วยนะ
คือเหมือนกับเป็นของเล่นของเด็กเขาหรือยังไร
แต่เล่นกับแมวอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะไม่ใช่ลูกบอลไงอืม
จับโยนจับทุ่มแบบเนี่ยเท้ากระทืบเนี่ยนะฮะ
ลากไปลากมาจนเพื่อนบ้านเนี่ยต้องคอยมาช่วยอยู่หลายครั้ง
แมวมาได้หลายตัวแต่เพื่อนบ้านบอกว่า
ป้าของเด็กคนนี้ก็ยังไปหาลูกแมวมาให้หลานเนี่ยเลี้ยงเหมือนเดิม
แล้วเลี้ยงแต่ละครั้งก็คือเลี้ยงแบบนี้นี่แหละ
เลี้ยงด้วยลำแข้ง อืม นั่นน่ะสิ
อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอเมืองนะครับ
ชาวเน็ตเห็นแล้วบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวอะ
สะเทือนใจมากก็เลยแจ้งข่าวไปยังมูลนิธิ
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือนะครับประสานไปยังอาสาชุมชน
พาแมวที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปรักษา
แต่ทีนี้ทางเจ้าของบ้านก็มาโวยวาย
บอกว่าอย่างนี้เนี่ยจะแจ้งความนะมาเอาแมวเข้าไปได้ยังไง
แต่ว่าคนในบ้านโดยเฉพาะหลานเนี่ยไปทำทารุณกรรมสัตว์แบบนี้เนี่ย
ไม่ได้นะผู้ปกครองของเด็กก็ต้องรับผิดชอบนะ
คือไม่ใช่ว่าเด็กจะมีความผิดนะครับผู้ปกครองจะมีความผิดไปด้วย
ยังไงขอเอาไปรักษาก่อนแต่เจ้าของก็ยังยืนยันว่าจะเอาแมวคืนให้ได้
วันนี้ทางทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะไม่เจอใครนะครับ
แต่ได้คุยกับคนที่เขาเป็นเพื่อนบ้านบอกว่าคือความจริงแล้วเขาก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องของเพื่อนบ้านหรอกนะ
แต่เห็นแล้วมันทนไม่ไหวแล้วจริงเพราะว่าตัวเธอเองก็เลี้ยงแมวรักสัตว์เหมือนกัน
แต่ทีนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแหมน้องที่มีแมวเลี้ยงอยู่เนี่ยมันไม่ได้เลี้ยงแล้วมันทำร้ายแมว
ที่เขาชอบแวดขึ้นมา แต่ด้วยความที่แบบว่าเรามีแมวต่อให้หนูไม่รักแมว
ถ้าเห็นแบบนี้มันก็ควรต้องทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วค่ะ
เป็นบ่อยครั้งไหมครับบ้านตรงข้าม?
บ่อยค่ะบ่อยถามถามคนระแวกนี้ก็ได้มันไม่ใช่แค่หลังหนูที่รับรู้
หนูว่ามันไม่ควรอย่างน้อยเด็กคือต้องสั่งสอนให้ถูกต้องหรือเปล่า
เพราะว่าคุณบอกว่าคุณรักสัตว์ก็จริงแต่คุณรักคนเดียวไม่ได้นะคะ
ถ้าคนในครอบครัวคุณไม่รักแปลว่าคุณไม่พร้อม
ประสุทธิ์จังหวัดระยองก็ทราบเรื่องแล้วนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของแมวให้นะฮะ
จะได้พาแมวไปรักส่งรักษาหรือว่าดูว่ามีกี่ตัวอยู่ที่บ้าน
เนื่องจากมีคนไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ล่าสุดทีมข่าวของเราได้เจอกับเจ้าของแมวแล้วนะฮะ

ความจริงแล้วเป็นยายกับหลานนะคุณยายกับหลานชายวัยเก้าขวบ
ยายบอกว่าในคลิปที่เห็นหลานชายทำร้ายแมวเนี่ย
ก็ต้องขอโทษสังคมด้วย ขอโทษด้วยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดี
ดูแลหลานไม่ดีแต่ยายยืนยันว่าปกติหลานชายรักแมว
แต่ในคลิปเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย หลานเนี่ยถูกแมวขวน
ก็อาจจะแบบโมโหก็เลยรุนแรงกับแมวไปหน่อย
เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจกับทุกฝ่ายนี่หลาน
ยายบอกเนี่ยหลานถูกแมวขวนค่ะอ่าเอาเป็นว่าที่บ้านเนี่ย
แมวและหมามีอยู่เจ็ดตัวเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
คุณยายบอกว่าเดี๋ยวมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ถ้าจะเอาแมวเราไป ช่วยกรุณารับแม่หมาอีกเจ็ดตัวเราไปด้วย
เพราะแล้วเราจะเซ็นเซ็นบันทึกประจำวัน
เราจะไม่รับเลี้ยงสัตว์อะไรทั้งนั้น
เพราะเราไม่ได้หากินกับสัตว์ อ่า เราไม่ได้หากินกับสัตว์ค่ะ

กรณีว่าเด็กอยู่บ้านกันสามคนค่ะ
ลูกสาวอายุสิบสองลูกชายอายุสิบเอ็ด
หลานหนึ่งคนคือเก้าขวบ
มาแล้วน้องอะคือแมวตัวนี้หนูรับมาได้สองอาทิตย์กว่า
แม่เขาเสียก็เลยไปเอามา
แม่แมวนะหนูเอามาเลี้ยงเอง
เอามาเลี้ยงปกติไม่ได้เอาออกมาข้างนอก
แล้ววันนั้นน่ะคือหนูเลี้ยงแมวอีกตัวหนึ่งตัวผู้
ทำหมันเรียบร้อยอ่าเขาเขา
เขาตะกุยมุ้งรวดแล้วน้องมันหลุด
คุณยายบอกเอาแมวไปก็ได้
ตัวที่ถูกทำร้ายแต่ต้องเอาหมาอีกเจ็ดตัวไปด้วย
ค่ะแต่เลี้ยงแมวแล้วโดนแมวขวนมันเป็นเรื่องปกติมากนะ
ดิฉันธาตุแมวเนี่ยรอยแมวขวมเต็มตัวเลย
แต่ไม่ใช่เวลาไปทำโทษแมวหรือว่าลูกแมวแล้วทำขนาดนั้นไง
คือปัญหาสำคัญเลยคุณผู้ชมเป็นห่วงมาก
เป็นห่วงเด็กอะค่ะเด็กที่เลี้ยงแมวตามที่คลิปเมื่อสักครู่นี้
สภาพจิตใจของเด็กไม่รู้ว่ายังไงคุณยายหรือยังไงต้องสอนต้องเตือน
ไม่งั้นจะติดตัวนะนิสัยมันจะติดไปจนโตอะค่ะ

ใช่ต้องสอนว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ
แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเราก็ทำรุนแรงแบบนั้นไม่ได้
อนาคตอยากจะเลี้ยงอีกอาจจะได้มาเลี้ยงอย่างถูกต้อง